ท้ายช่วงนี้สายตรวจโซเชียลพาไปดูดาราหน้าใหม่บนโลกออนไลน์
เขาได้รับความสนใจฮือฮาเพราะว่าเขามีหน้าตาแปลกๆ จะแปลกยังไงติดตามค่ะ
Show it to you. You ready? You ready? Huh? ตามนั้นมีสองจมูกจริง ๆ ค่ะ นี่เห็นไหม เหมือน
เจ้าของของเจ้าโทบี้เนี่ยชื่อว่าคุณทอสเรย์เป็นศิลปินชาวอเมริกัน
ด้วยเขาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมภาพถ่ายของเจ้าโทบี้เนี่ย
ผ่านสื่อโซเชียลทุกช่องทางเลยนะคะดันสุดๆ
กระทั่งแน่นอนโอ้มีสองจมูกแบบนี้

สื่อต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งท็อตเรย์นะคะเจ้าของเนี่ยเล่าว่าช่วงประมาณหนึ่งปีที่แล้ว
เจ้าของเดิมของเจ้าโทบี้มองว่าเจ้าโทบี้เนี่ยเป็นสัตว์พิการ

ทางศูนย์ช่วยเหลือสุนัขก็ประกาศหาบ้านให้
พอเขาทราบเรื่องก็รีบติดต่อขอรับเลี้ยงเจ้าโทบี้ในทันทีค่ะ
เพราะว่าชื่นชอบในความมีเอกลักษณ์ของเจ้าโทบี้
ช่วงแรกที่รับมาเลี้ยงก็กังวลเรื่องปัญหาสุขภาพอยู่เหมือนกัน
ว่าจะมีปัญหาเรื่องการหายใจหรือเปล่านะ
มีสองรูจมูกแบบนี้ นะคะ แต่ภายหลังพาไปพบสัตวแพทย์ ค่ะ
ก็ทราบว่าโทบี้ไม่มีปัญหาในการหายใจเลย
นอกจากนี้เขาก็ยังมีนิสัยร่าเริงเข้ากับทุกคนได้เป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็ล่าสุดผู้คนก็ชื่นชอบเข้ามากดไลค์ภาพของเจ้าโทบี้หลายพันครั้ง
แชร์ออกไปเป็นจำนวนมากจนกลายเป็นสุนัขเน็ตไอดอลไปเรียบร้อย

คือเขาเป็นคนชื่นชอบสัตว์ที่มีสองหัวแบบนี้
คือสะสมหลายตัวแล้วนะคะมีสัตว์หลากชนิดเลย
ว่าจะเป็นงูเอ่ยเป็นกิ้งก่าเอ่ยหรือว่าเป็นคังคกสองหัวเอ่ยนะคะ
มีประมาณ เจ็ด อย่าง เจ้าโทบี้เนี่ยเป็นตัวที่แปด

คือจากที่พูดรายชื่อมาเมื่อสักครู่นี้โทบี้น่ารักที่สุดเลย

บางทีก็สงสารโทบี้โทบี้เหมือนจะตาเหลเบาเลยอะ
คือด้วยความที่หน้าเขาก็จะกว้างกว่าปกตินิดนึงถูกไหมคะ

เขาก็ยังสุขภาพแข็งแรงนะเจ้าโทบี้นะ